เพลิงไหม้ที่โรงงานมิงตี้ที่กิ่งแก้วสมุทรปราการเนี่ย
อยู่ที่ศูนย์อพยพอีกเยอะนะฮะ
รวมแล้วก็เกือบ สองพัน คนในแต่ละ ศูนย์นะครับ ค่ะ
วันนี้เราไปตรวจสอบในศูนย์ต่างมานะครับท่านผู้ชมครับ
แม้ว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยจะมีข่าวว่าสามารถควบคุมเพลิงได้
แต่หลายคนก็ยังต้องรออยู่นะฮะก่อนจะกลับเข้าไปที่บ้าน
ตรงจุดนี้นะฮะนี่คือพื้นที่ศูนย์อพยพศูนย์ช่วยเหลือประชาชน
ของอบตบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
อยู่ห่างจากโรงงานที่เกิดเหตุระเบิดประมาณแปดกิโลเมตรนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับหลายคนนะฮะ
อย่าง คุณยายสำรวจช้างแก้วอายุเจ็ดสิบสี่ปีบอกว่าบ้านเนี่ย
อยู่ห่างจากโรงงานที่เกิดระเบิดเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตร
ตอนเกิดเหตุนี่กำลังนอนหลับอยู่อยู่คนเดียวด้วยนะฮะคุณยายบอก
แล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดดังมากก็ลุกออกมาดูพบว่ากระจก
แล้วก็ฝ้าผนังห้องน้ำต่างเนี่ยหล่นลงมาแตกระจายหมด
ก็เลยออกมาดูนอกบ้าน เห็นกลุ่มควันขนาดใหญ่
ก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านแล้วก็มีคำสั่งให้อพยพ
ก็เลยมาอยู่ที่ศูนย์แห่งนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
คุณยายบอกตอนนี้อยากกลับบ้านแล้วเป็นห่วงบ้านมากนะ
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยวันนี้อายุเจ็ดสิบสี่แล้ว
ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรที่น่าตกใจเท่านี้มาก่อน
ใช่ไหมก็ตกกระใจตกกระใจก็ออกไปดูก็ออกไปดู
ก็ฟันมันก็ม้วนขึ้นไปนะ
วนขึ้นไปแต่ไม่เห็นตัวไฟหรอก
ที่บ้านเหรอเสียหายคือว่าห้องน้ำ
ห้องน้ำอะไอ้กระจกไอ้เนี่ยไอ้ฝ้าน่ะ
มันล่วงลงมาสองแผ่นแตกหมดเลย
ก็เป็นห่วงบ้านเพราะว่านานจะมาทีแบบนี้
ไม่เคยเจอ

คุณยายอีกท่านหนึ่งฮะชื่อนางขุนทองอินแย้ม

คุณยายขุนทองนี่ป่วยด้วยนะครับ

บอกตอนเกิดเหตุนอนอยู่เสียงระเบิดดังลั่นเลยข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเนี่ย

ทีแรกคิดว่าเครื่องบินมาทิ้งระเบิดหรือว่าเกิดสงครามเลยนะฮะ
พยพกันออกมาก็ออกมามั่งอะอยากค่ะเพราะว่าต้อง

เพราะว่าเป็นแคทเชียร์ค่ะมันต้องมีนั่งงานต้องรับผิดชอบอะค่ะ
เพราะว่าไม่ไม่สามารถมีคนทำแทนได้ค่ะก็ไม่รู้จะปลอบใจยังไง
ก็ต้องต้องอยู่ให้ได้ค่ะต้องผ่านมันไปให้ได้ค่ะวิกฤต
วิกฤตแบบนี้ นี่ฮะหนูน้อยคนนี้นี่แค่สี่เดือนนี่
ต้องอบพยพมาด้วยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย
ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ในรัศมีหนึ่งกิโลเมตร
หรือว่าจะห้ากิโลเมตรก็แล้วแต่ยังไม่ให้กลับเข้าบ้านฮะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเอาให้ปลอดภัยกว่านี้ก่อนครับนะคะคุณผู้ชมค่ะ